คุณผู้ชมฮะเมื่อเช้ามีเหตุสลดที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมนครที่ทำหน้าที่ในการตัดต้นไม้คุณ
ตัดต้นไม้อยู่เกาะกลางถนนปรากฏว่ามีรถกระบะคันหนึ่งขับมาเร็วแซงซ้ายแล้วทำให้เสียหลักครับ
กระทั่งพุ่งขึ้นไปที่เกาะกลางถนนชนเจ้าหน้าที่คนนี้จนเสียชีวิต
คุณผู้ชมไทยรัฐของเราได้ภาพจากกล้องหน้ารถมาด้วยจะเห็นว่ารถกระบะคันนั้นขับเร็วขนาดไหนนะฮะ
นี่ครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบร่างของนายวิโรธนุ่นปั้นอายุห้าสิบแปดปีนะฮะ
โดยคุณลุงวิโรธเป็นพนักงานสวนสาธารณะยูสองสำนักงานเขตคลองสามวานะครับ
ลักษณะนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บริเวณปากซอยคูบอน สามสิบเก้า
มีบาดแผลชะกันหลายแห่งครับโดยเฉพาะที่ใต้คาง
มีร่องรอยถูกเอ็นตัดย่าเนี่ยบาดลึกนอกจากนี้ในที่เกิดเหตุนะครับ
พบรถกระบะสีขาวจอดอยู่ที่เกาะกลางถนน
ส่วนคนขับยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังเกิดเหตุตำรวจได้คุมตัวไปสอบสวนที่สนคันนายาวนะฮะ
วันนี้นะฮะคุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ได้เดินทางไปที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับโดยพบว่าจุดเกิดเหตุตรงเกาะกลางถนนเนี่ย
ก็มีร่องรอยต้นไม้ที่ถูกชนใกล้กันยังพบเศษกระเป๋าเสื้อของผู้เสียชีวิตตกอยู่ด้วยนะครับ
แม่ค้าที่ขายของอยู่ตรงจุดเกิดเหตุก็คือนางสาวชะติตานะฮะ
เล่าให้ฟังบอกว่ารถกระบะคันเกิดเหตุเนี่ยขับมาด้วยความเร็วครับมุ่งหน้าไปทางวัดคูบอน
ก่อนที่จะเสียหลักพุ่งขึ้นไปเกาะกลางถนนขณะนั้นนะฮะผู้ตายกำลังยืนตัดหญ้าตัดต้นไม้อยู่ตรงนี้คุณ
ชนเข้าอย่างจังครับฝุ่นตลบไปทั่วเลยนะฮะ
ตัวแม่ค้าเองรีบวิ่งไปแล้วก็โทรเรียกกู้ภัยมาช่วยเหลือ
เธอบอกว่าถือว่าโชคดีที่คู่หูซึ่งเป็นคุณป้าอีกคนนะคุณนะเดินไปเก็บย่าตรงอีกจุด
เก็บย่าใส่กระสอบพอดีไม่งั้นถ้าเดินคู่กันอยู่กับคุณลุงวิโรธเนี่ยคุณ
อาจจะถูกรถชนเช่นเดียวกันกลายเป็นสองศพก็ได้นะฮะ ส่วนคนขับรถเป็นวัยรุ่นครับ
หลังจากเกิดเหตุแล้วก็รีบลงจากรถข้ามถนนไปยืนอยู่ตรงเสาไฟฟ้านะฮะ
ด้านเพื่อนร่วมงานของผู้เสียชีวิตและอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับก็คือคุณนันทวันสุทธิประพาเนี่ยคุณป้าท่านนี้แหละฮะ
เล่านาทีระทึกให้ฟังบอกว่าตัวป้าเองก็นำย่าไปทิ้ง
คุณกำลังหอบย่าเนี่ยใส่ถุงไปทิ้งพอดีหันมาอีกทีได้ยินเสียงรถชนดังโครม
พอไปถามคนที่ยืนมุงกันอยู่ ก็บอกว่าคนตัดย่าเนี่ยเสียชีวิตอยู่ใต้ท้องรถ
ป้าเองกับผู้ตายเนี่ยทำงานมาด้วยกันประมาณหนึ่งปีนะครับ ผู้ตายเนี่ยเป็นคนนิสัยดี
และในปีหน้านะคุณลุงผู้ตายก็จะเกษียณอายุแล้วคุณ ค่ะ
ซึ่งผู้ตายมีลูกสาวสามคนแยกย้ายกันทำงานคนละที่แล้ว
ป้าเห็นแบบนี้ป้าก็เสียใจนะฮะ จังหวะป้าเดินไปทิ้งยาปุ๊บ
ป้าเดินมาป้าได้ยินเสียง รถชนรถขึ้นเกาะกลางโคมป้าก็พูดว่า ใช่คนตัดย่าป้าเปล่าวะเนี่ย
ป้าว่าอย่างนี้แล้วไปถามคนแถวนั้นบอกว่าคนตัดย่าอยู่ใต้รถว่าอย่างนี้
ป้าก็ใจหาป้าก็เดินป้ากลัวป้าก็เดินหลบมาข้างริม
เนี่ยป้าบอกว่าทำงานมาด้วยกันเห็นกันอยู่หลัดเลยโอ้โหแค่เดินออกไปทิ้งขยะแป๊บเดียวนะ
คุณลุงถูกชนเสียชีวิตนะครับคุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเราได้ภาพกล้องวงจรปิดช่วงเกิดเหตุนะฮะ
โดยจะเห็นว่านายวิโรธผู้ตายนะคุณนี่ฮะกำลังใช้เครื่องตัดย่าตัด
ย่าอยู่ที่เกาะกลางถนนนี่ช่วงเช้าฮะเก้านาฬิกายี่สิบนาทีเนี่ยในกล้องก็เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีถึงยี่สิบนาทีเนี่ยนะฮะ
ส่วนอีกมุมครับจะค่อยเห็นจังหวะที่ผู้ตายกำลังเดินตัดย่า
โดยที่ยังไม่รู้ตัวนะว่าอีกเพียงไม่กี่นาทีก็จะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
คุณผู้ชมฮะจากนั้นกล้องวงจรปิดอีกตัวนะครับจับภาพในช่วงเวลา เก้านาฬิกา ยี่สิบ สี่ นาทีคุณผู้ชมอ๋อ ตัด มาเลยฮะ
จังหวะนี้แหละฮะ คุณผู้ชมอาจจะมองไม่ทันนะฮะ
รถกระบะคันสีขาวคันที่เกิดเหตุเนี่ยเสียหลักครับ
และปีนขึ้นเกาะกลางถนนถลายไปชนกับผู้ตายที่อยู่ตรงเกาะกลางตรงนี้พอดิบพอดีคุณ ส่วน
ภาพจากกล้องหลังรถขยะนะคุณ ซึ่งเป็นคันที่ขับมาพอดี อันนี้ก็เห็นภาพอย่างชัดเจนเนี่ยเมื่อกี้เห็นรถขยะไหมฮะเก็บขยะไหมฮะเขามีกล้องหลังรถนะฮะ
เห็นชัดเจนเหมือนกันนี่คุณผู้ชม กระบะขาวคันนี้ขับตามมาด้วยความรวดเร็วครับ
จากนั้นเร่งเครื่องแซงซ้ายเร่งความเร็วแซงขึ้นไปด้านหน้า
หลังจากนั้นไม่นานคุณผู้ชมนี่กล้องหน้ารถเห็นควันดำไหมฮะ
และสักพักหนึ่งจะเห็นรถกระบะเสียหลักคุณขึ้นเกาะกลาง
โดยตรงนั้นแหละฮะมีคุณลุงวิโรธกำลังตัดต้นไม้อยู่นะครับ
คุณผู้ชมเหตุการณ์ดังกล่าวนี้จับภาพไว้ได้ทั้งหมดนะฮะ
ขณะที่ทางเพจของสำนักงานคลองสามวานะครับได้โพสต์ข้อความระบุว่า
บุคลากรของสำนักงานเขตคลองสามวาเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
จึงขอแสดงความรักและไว้อะไรแก่ผู้เสียชีวิต
และขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวกับเหตุการณ์สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นี้นะครับ
โดยนายวิโรธผู้ตายเริ่มทำงานเมื่อปี สองพันห้า
รวมอายุราชการถึงสามสิบสี่ปีแล้วนะฮะ
และจะเกษียณอายุในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีหน้าแล้วนะครับ
แล้วก็มีการยืนยันว่าจะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่
และเยียวยาตามสิทธิ์ที่ควรจะได้รับ
ด้านของตำรวจสนคณะยาวเปิดเผยนะครับว่า
หลังเกิดเหตุคนขับรถกระบะซึ่งไม่ได้หลบหนีไปไหน
ยืนรอให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
เบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทหวาดเสียว
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตนะครับ